กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์นะคะ
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาเดือดไม่ได้เดือดแบบธรรมดานะคะ
ทะลุประหลอดเลยค่ะวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยนะคะ
กรณีที่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไปขับขี่บนทางเท้า
ทางเท้าแปลว่า ทางสำหรับให้เท้าเดิน
น้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักเรียนชั้นมปลาย
โรงเรียนแถวลาดพร้าวน้องเดินบนทางเท้าตามปกตินี่แหละค่ะ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ไปขี่บนทางเท้า
แล้วไปชนน้องจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะชาวเน็ตบอกว่า
เห็นไหมเพราะความมักง่ายของคนคนหนึ่ง
ทำให้น้องต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เรื่องถึงตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ถูกเปิดเผยโดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะ
ได้มีการโพสต์ภาพอุบัติเหตุบนทางเท้าบริเวณปากซอยลาดพร้าว
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับบนทางเท้าชนเด็กนักเรียนบดินทร์
ไม่โอเคมากมากชนต่อหน้าต่อตาหน้าปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวานนี้สักประมาณสี่โมงเย็น
ก็คือช่วงหลังเลิกเรียน นะคะเลิกเรียนพอดี เลยค่ะ
หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
ก็มีชาวทวิตเตอร์ค่ะเขามารีทวิตข้อความแล้วก็ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
กว่าสองหมื่นคนนะคะแล้วก็มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็น
วิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็ตำหนิแล้วค่ะ
ตำหนิคนที่ไปขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าบอกว่ามักง่าย
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและมีการแชร์ประสบการณ์ตรงกันด้วยนะ
ชาวเน็ตมีการแชร์ประสบการณ์ตรงเล่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง
เคยเจอคนขี่รถจักรยานยนต์บ่อยครั้งเนี่ยมาขี่บนทางเท้าลักษณะแบบนี้
แต่ครั้งนั้นที่เขาเจอเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการประสบอุบัติเหตุ
แต่กับน้องคนนี้คือเป็นอุบัติเหตุแล้วน้องก็เจ็บตัวด้วยดีนะคะ

บอกว่าตอนนี้อาการของน้องเด็กนักเรียนปลอดภัยดีแล้ว
มีอาการเจ็บที่ช่วงสะโพกแล้วก็มีแผลถลอกที่ขา เรื่องที่มันเกิดขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เดินทางไปเลยค่ะลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าปากซอยลาดพร้าวหกสิบเก้า
ไปดูไปสังเกตไปคอยดูซิว่าเอ๊ะยังมีรถจักรยานยนต์เนี่ยมันมาขี่บนฟุตบาทอีกหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ยังคงมีนะคะ รถจักรยานยนต์หลายคันค่ะ ลักไก่ขึ้นมาขับรถบนฟุตบาท
คือหนึ่งคันเนี่ยก็เฉลี่ย ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยหนึ่งคัน ค่ะ
เราเอากล้องไปวางจับภาพนะคะ ไม่แคร์สื่อค่ะก็มิวายขับขี่บนทางเท้าเนี่ยฮะ อ่า
นักข่าวของเราลงพื้นที่คือ no สน no care เลยอะค่ะ
ทีนี้คนงานก่อสร้างที่อยู่ในระแวกนั้นเนี่ยนะคะบอกว่าน้องนักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสามเนี่ย
ก็เป็นจังหวะที่น้องเดินทางกลับมาจากโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนต้องเดินทาง
เดินผ่านข้ามรั้วเพื่อตรงไปยังฟุตบาทแล้วก็เดินตรงไปต่อที่ป้ายรถเมย์
จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ที่ลักไก่ขับบนฟุตบาทก็ขี่สวนมาด้วยความเร็ว
พอน้องก้าวเท้าลงจากรั้วก็ถูกรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาบนฟุตบาทเนี่ยนะคะ
ชนเข้าอย่างจังก็เลยทำให้ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็เด็กล้มลงทั้งคู่
คนแถวนั้นก็ต้องวิ่งเข้าไปค่ะไปช่วยนะคะ
คนงานยังเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยนะคะว่าพบเห็นพฤติกรรมของคนที่มักง่ายแบบนี้นะคุณผู้ชม
แทบจะทุกวันเลยตัวเองเนี่ยมาทำงานเกาะสร้างรถไฟฟ้า
บางวันยังต้องหลบเลยนะคะหลบให้รถจักรยานยนต์เนี่ยขี่บนทางเท้า
ทั้งว่ามีกลวยวางเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นพื้นที่ก่อสร้าง
ก็เลยเนี่ยคุณผู้ชมฝากไปถึงคนขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกคนนะคะ
บอกว่าอย่าใช้พฤติกรรมมักง่ายแบบนี้อีกเพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเอง
แล้วก็คนที่เขาต้องเดินบนทางเท้าแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจสนโชคชัย
เตรียมที่จะดำเนินคดีกับคนขี่รถจักรยานยนต์
ในข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจราจรทางบกอัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
และความผิดตามพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความสะอาดบนทางเท้า
อันนี้อัตราโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเรื่องที่มันเกิดขึ้นถึงสตชแล้วด้วยนะคะ
บอกมาบอกมาบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ยอมรับนะคะ
เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอที่จะไปเฝ้าระวังเรื่องของรถจักรยานยนต์
ที่ไปใช้ทางเท้าทุกจุดจริงนะคะส่วนผู้ว่าดูเด็ดเผ็ดบันเลยค่ะ
ผู้ว่าบอกว่า ผมว่าคนขับต้องแก้พฤติกรรมและต้องแก้สันดารด้วย
อย่าไปทำแบบนั้นผมไม่ได้พูดจาหยาบคาย
เพราะสันดรมันยังขุดได้เอาจอบขุดได้แต่สันดานั้นขุดได้ยาก
ดังนั้นมนุษย์ต้องขัดกล่าวด้วยจริยธรรมของตนเอง
คนที่ชอบขับขี่บนทางเท้าลองคิดดูบ้างนะคะว่า
ถ้าเกิดว่าลูกหลานของท่านไปโดนแบบนี้เนี่ยท่านจะรู้สึกอย่างไร
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้ให้เทศกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปบูรณาการทำงานร่วมกันเฝ้าระวัง ห้าสิบจุดห้าสิบ เขตนะคะ
เพราะว่าคุณผู้ชมก็แจ้งมาเหมือนกันที่หน้าจอ
บอกว่าอินธรรมระ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด มีรถจักรยานยนต์ขี่บนทางเท้าเหมือนกัน
ทำไมไม่เห็นมีตำรวจจับเลยมันมีหลายพื้นที่

แต่ถ้าจะให้ได้ผลคุณผู้ชมส่งไลน์ไปนี้เลยนะคะ
แอดไลน์นะคะมีแอดข้างหน้านะคะ
แล้วท่านจะได้เงินรางวัลนำจับครึ่งหนึ่งด้วย

แล้วก็ส่งไปที่ไลน์ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
น่าจะได้เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะโดนนะคะ
เดี๋ยวเจอคุณโรสลินนะเดี๋ยวจะโดน